คือต้องบอกว่านะคะสละแบบละครบู้ทิ้งไปเลยนะคะ
ใส่สูตรผูกไทยเล่นละครแนวคอมเมดี้กุ๊กกิ๊กกันบ้างค่ะ
บอกเลยงานนี้นะคะหนุ่มอ๊อฟแฮปปี้ค่ะ

พร้อมจะเผาป่าเผากระท่อมไปเลย

นั่นก็คือละครฟอร์มยักษ์ปล้นเหนือเมฆ
ที่กำกับโดยพี่บินบรือฤทธิ์นี่แหละค่ะ
และเล่นคู่กับน้องปูเป้เกษลินค่ะ
เรียกว่าช่วงนี้ได้สลับคั่วสลับคู่

เพราะว่าเราไม่ได้เข้าป่า

เราก็ต้องแบบตามทิศทาง

น่าจะปิดสิงหานี้นะครับเพราะว่า

เชอรี่กับอ๊อฟเนี่ยเคยประกวดเวทีเดียว
ดัชชี่ Boy and Girl ตั้งแต่ดิ

เจออ๊อฟมาหน้าตอนนั้นก็เป็นอย่างนี้ตอนนี้
ตอนนี้ก็มีความสุขดีค่ะว่างจากถ่ายละคร
ก็ชวนกันเที่ยวทะเลล่าสุดเขาไปลงทะเลกันมา

เพราะว่าตอนนี้ยังสนุกกับงานอยู่นะคะ

คบมาสิบปีแฮปปี้จ้ะพี่

แต่ว่าก็มีเพื่อนแซวกันเยอะขึ้นนะครับ
แต่ว่าเราก็แบบเราก็ไม่กล้าวางแผนอะไรมากมาย

ไม่ว่าผมว่าเรื่องแผนงานอะไรอย่างนี้

ทุกวันนี้ถือดีมากครับ อืมก็ยังรอกันได้นะคะ ใช่ค่ะจากหนุ่มหล่อมีตำแหน่งการันตี